พูดถึงนักกีฬาไทยที่มีผลงานในสนามดีให้พอนะครับ

ครับกัปตันจูนอมรเทพคนหารนะครับ
คือเขาบอกว่าชีวิตเป็นนุ่มไร่อ้อย
มีคนเขียนสกรูปไว้นะครับ

มาประสบความสำเร็จกับกีฬาวอเล็กบอลได้อย่างไรครับ
จูนหรืออมรเทพคนหาร

กัปตันทีมวิงสี่สิบหกพิศนุโลก

ในชุดแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาลล่าสุด

โดยโค้ชช้างกัมพลศรีโพ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรวิงสี่สิบ

มรเทพเล่าว่าจุดเปลี่ยนที่มีวันนี้ได้
เกิดจากการไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติ

ก่อนจะถูกโค้ชช้างชักชวนซึ่งเห็น
เป็นโอกาสดีที่จะได้พัฒนาตัวเอง

ผม เล่นกีฬาแห่งชาติ

ไปแข่งรอบคัดภาคเหนือที่

ตอนนั้นทีมผมได้ตกรอบไปแล้วครับ
แล้วผม ซ้อม

เขาก็เลยถามว่าได้เรียนหรือเปล่า
ได้เรียนต่อเรียนหรือเรียนอยู่ที่ไหน

สนใจมาอยู่กับทีมพิโลกเปล่า

ก็เลยผมก็เลยตอบตกลงมา

รอบคัดเลือกภาคเหนือที่จังหวัดแพร่
น้องเขาเล่นทีมเพชรบูรณ์ ผม

แล้วไปเจอเขาเนี่ยเขาตกรอบไปแล้ว
ผมก็ไปถามเขาว่า

เขาก็ตอบว่าเขาไม่มีเงินเรียนหนังสือ
สำหรับเส้นทางชุดใหญ่เนี่ย
มันอยู่ที่ว่าสตาฟโค้ชทีมชาติเขาจะให้โอกาสเปล่า

พรเทพตอนนี้ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้ว
แล้วก็มีการพัฒนาที่แบบ

น่าจะมีอนาคตในทีมชาติต่อไป
เช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์เดชานาวานุเคราะห์

มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิศนุโลก
ผู้ที่คลุกคลีอยู่กับอมรเทพตั้งแต่สมัยแรกที่ย้ายเข้ามา
มองว่าเป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นอดทน
แม้จะมาจากพื้นฐานทางบ้านที่ยากจนก็ตาม
ด้วยความที่เขาเป็นเป็นเด็กที่ยากจน

เลยทำให้เขามีความพยายาม
จูนเนี่ยตอนตอนซ้อมตอนแข่งเนี่ยเขาจะมีความมุ่งมั่นค่อนข้างมาก

แล้วก็จริงจังกับการฝึกซ้อมแล้วก็การเล่นมาก
พัฒนาการของน้องก็ดีดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาครับ
ก็ดีขึ้นแบบกราฟแบบกระโดดก้าวกระโดดเลยครับ
ก็คือเนื่องจากน้องเขามีความมุ่งมั่น
มีความแบบขยันซ้อมอะไรอย่างนี้ครับ
คือด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างเขาสู้ชีวิตมาอย่างเงี้ย
ก็เลยผลักดันตัวเขาขึ้นขึ้นมาได้ครับ

ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสเพียงใด
หมายคือความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้า
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน